ตะบนตลุกดู เรียกรับเงินผู้รับเหมา
ทำโครงการน้ำปลาปลา เรียกล้านต่อหกแสน
จับแบบนี้เลย
โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมฮะ วิ่งหนีอยู่แป๊บนึง
ไม่ใช่ฉากในหนัง นะครับนี่คือเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม ค่ะ
โอ้โหชุดสืบสวนตำรวจปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ล็อกตัวใครก่อนนะล็อกตัวมานพมานพคือผู้ต้องหาในคดีสนับสนุนเจ้าพนักงานให้เรียกรับทรัพย์สินหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จะวิ่งหนีนะตรงนี้ที่ไหนเป็นลานจอดรถหน้าธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองอุทัยธานี
ไปไม่รอดครับนะครับและยังจับนาย
สอบสวนกลางทันทีแล้วส่งอีกชุดอีกชุดออกไปพร้อมกับหมายสารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไปจับใครล่ะคนนี้คุณผู้ชมมาถึงแล้ว

คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูอำเภอทัพทันอุทัยธานี
จับได้ที่บ้านยึดปืนนะครับมีทะเบียนนะ
ยึดปืนมีทะเบียนได้หนึ่งกระบอก
ไปดูปฏิกิริยาของท่านนายกเทศหน่อยสิ
อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมให้ดูปฏิกิริยาหน่อย

หลังจากจับกลุ่มในวีรชาตินะครับ
พอจับกลุ่มแล้วเสร็จปั๊บตำรวจไปจับใครอีกอะ
นะครับไปจับนายธนพัฒน์
คนนี้เป็นประหลัดเทศบาลตลุกดูแล้วก็นายกุณทัศน์
เป็นผู้ช่วยในช่างโยธาเทศบาลตลุกดู
รวมผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
คนไปจับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับไม่
ไม่ใช่ไปตำรวจน้อยพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
นี่นะครับผู้ประคับการตำรวจปป
ท่านเปิดเผยปฏิบัติการจับกลุ่มครั้งนี้บอกว่า
ท่านได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการ
ซึ่งยื่นประมูลโครงการสร้างระบบท่อประปา
ในพื้นที่ตะบนตลุกดูและตะบนหาดทนงมาถึงตรงนี้คุณผู้ชม
เบิร์ตจะอยากให้คุณผู้ชมได้ดู
ถ้าคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการประมูลของทางราชการ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเอามาฟังเขาเขาทำกันยังไง
คือนี่เขาก็นะครับยื่นโครงการผ่านวิธีประกวดราคา
เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ใครยื่นนะครับ
คนยื่นก็ไม่รู้ยื่นให้ใครถ้าถ้าตามเจตนารมณ์เป็นแบบนี้
แต่คุณผู้ชมนะครับพี่ไทยของเราพี่ไทยของเรายื่นเหรอ
ยื่นปั๊บดูดูว่าใครยื่นแล้วส่งคนไปขู่
เฮ้ยดอม โครงการนี้ ผู้ใหญ่ขอว่ะดอมหยุดยื่น ครับ
ดอมหยุดยื่น อ๋อ นี่ก็คือมาข่มขู่เลย
แบบนี้นี่ผมยกตัวอย่างโครงการนี้ไม่หยุด
ไม่หยุดประมูลชนะด้วยจ้ะ ประมูลช้ นะด้วยจ้ะ โอ
เอาทำยังไงจะจะสกัดมันให้ได้เนี่ย จะสกัดอะ อะทำยังไงดี
บอกให้หยุดไม่หยุดหลังจากชนะ
ชนะการประมูลมีกลุ่มอิทธิพลนะครับ
สมมติน้ำแข็งไปร้านก่อสร้าง ปั๊บพี่เบิร์ตมาบอกเลย อ่าอ่าอ่า
อย่าขายวัสดุก่อสร้างให้กับบริษัทดอมถ้ามาซื้อนะ

คุณดื้อผมบอกคุณแล้วให้คุณหยุดไง นี่แหละครับมันจะเอาโครงการกันมันทำกันแบบนี้ อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับก็ไปเขาทำงานไม่ได้นี่
ทำงานไม่ได้คราวนี้นายกเทศนี่เนื้อเรื่องที่ตำรวจเขาบอกนะผมไม่ได้กล่าวหา
นายกเทศมนตรีตะบนตลุกดูเรียกพบสามครั้งเจ้าของโครงการนี้ที่ประมูลชนะเนี่ย ค่ะ
คุณ ถ้าทำงานต่อคุณมีสักล้านไหม มีสักล้านไหมเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ อัน
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ผมไปเคลียร์ให้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณจะได้มีของขาย
นะครับเขาจะได้ขายของให้คุณคุณได้ซื้อของไปทำหกแสนได้ไหม ต่อรองต่อรองจากล้านหกแสนได้ไหมนะครับก็ อันนี้ต่อรอง
จ่ายเงินกันที่ลานจอดรถธนาคารแห่งนี้นี่แหละครับตำรวจเขาเลย

ดีอีกของเขาของเขาก็คือเขาเป็นลูกเขย ลูกเขยของท่านรัฐมนตรีช่วย อืม
ว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทเศษที่ตอนนี้ท่านได้รับมอบหมายให้ปราบปราม
ผู้มีอิทธิพล วันก่อนท่านขึ้นบัญชีอยู่ใช่ไหม ครับ
ขึ้นบัญชีอยู่ขึ้นบัญชีอยู่โอ้โหพอเรื่องแบบนี้มาถึงครับ
ที่ท่านบอกว่าอะไรนะจะต้องกวาดบ้านตัวเองก่อน
ใช่ไปดูปฏิกิริยาท่านครับว่าท่านเป็นยังไงฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีความจริงใจในการทำงานเรื่องนี้นะครับ
ท่านชาดาก็นักเลงนะครับผมว่าผมคุยกับท่านชาดาคำสองคำเนี่ย
นักเลงคุยกันรู้เรื่องนะท่านท่านไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ท่านท่านท่านบอกแล้ว

ปฏิกิริยาของคุณชาดาบอกผ่านท่านจรูญเกียรติมา ท่านดำเนินการเลย ท่านดำเนินการเลย ครับ
ก็เคยบอกแล้วก็เคยเตือนแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับล่าสุดล่าสุดในวีรชาติกับพวกนะครับ
ประกันตัวในชั้นสอบสวนวางหลักทรัพย์คนละสี่แสนบาท
ปล่อยตัวชั่วคราวนะ ได้ปล่อยตัวชั่วคราวครับ
แต่ต้องเข้าพบถ้ามีการนัดรายงานตัวต้องมานะนะครับ
เอาล่ะ พอเรื่องของท่านนายกเทศวีรชาติไปถึงคุณชาดา ครับ

เป็นเจ้านายด้วยมธหนึ่งกับมธสองน่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านบอกว่าแม่ท่านท่านพูดแบบนี้เลยนะ

ไม่มีใครมีเส้นมีสายไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายไง
ส่วนนายชาดาก็ยอมรับโทรมาบอกผมแล้ว
มารายงานผมแล้วว่าวีรชาติเป็นลูกเขย
เดี๋ยววันนี้คุณชาดาท่านนี้มธสองจะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้ครับ
แต่ว่าจุดหนึ่งที่สงสัยตั้งแต่การประมูลแล้วนะ

พื้นที่ตำบลตลุกดู แล้วก็ตำบลหาดทนงครับ
แล้วทำไมข้อมูลถึงหลุดไปไปถึงผู้ประมูลอีกฝ่าย
จนมากดดันได้อะ เออ เออ นี่แหละเนี่ยแหละ
นี่แหละแล้วก็เพิ่มเติมจากที่พี่เบิร์ตบอกเนี่ยนะ
ทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติเนี่ยท่านบอกว่า
หลังจากที่มีการคุยกับคุณชาดา
คุณชาดาเขาพูดประโยคนี้คือเขาบอกว่าเข้าใจกระบวนการนะ
แล้วก็ย้ำบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้ว
ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่หยุดก็ดูแลตัวเองกันไป

แต่ทีนี้การสอบปากคำเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดคุณผู้ชม

แล้วส่วนผู้เสียหายตอนนี้คือพบข้อมูลแค่รายเดียว

ข้อมูลที่เราเอามาอ่านเอามาเล่านี่คือ
ข้อมูลจากท่านนี้นะพลตำรวจตีจรูลเกียรตินะ
ที่ท่านบอกว่าพฤติกรรมพฤติการเป็นยังไงจากหลักฐาน
อืม ต้องรอดูคุณชาดาจะออกมาชี้แจงวันนี้แหละนะคะอ่า นะครับ วันนี้แหละครับ
ช่วงนี้ข่าวที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลเยอะด้วยนะ